ใช่นะคุณผู้ชมค่ะนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะนักแสดงที่กลายเป็นผู้ประสบภัย
ก็คือนี่เลยคุณมิคทองระยานั่นเองนะคะ
ปริมาณน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านที่จังหวัดสระบุรีแล้ว
สภาพบริเวณบ้านชั้นล่างถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
พร้อมโพสต์คลิปพูดคุยสอบถามคุณแม่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้น้องมิ๊กเขามาอยู่ที่กรุงเทพถ่ายละครอยู่นะคะ
ซึ่งคุณแม่ก็กำลังขนข้าวขนของขึ้นเรือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วพูดคุยกับลูกชายแล้วก็ยังยิ้มได้อยู่นะคะ
ซึ่งหลายคนเห็นแล้วต่างก็เป็นห่วงคุณแม่ของหนุ่มมิกเช่นเดียวกันค่ะ
โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดิฉันก็พยายามโทรถาม
ปรากฏว่าเขาถ่ายละครอยู่นะคะแล้วก็ถ่ายริมทะเลด้วยไม่มีสัญญาณนะคะ
แต่ว่าหนุ่มมิกก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
โอ้โหก็คือหนักหน่วงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่โตมาเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่บ้านโดนน้ำท่วมอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ขนข้าวของยกไว้ที่สูงแล้วคือน้ำท่วมก็เป็นห่วงคุณผู้ชม
แต่ตอนนี้ที่มิ๊กเป็นห่วงมากที่สุดคือคุณแม่ คุณแม่ไม่ยอมออกจากบ้าน ใช่
อยู่ยังไงล่ะไม่ใช่นะมาขนาดนี้งูเงี้ยวเขี้ยว
คุณแม่เอาพูดตรงนะผู้เท่าผู้แก่นะตอนนี้น้ำท่วมหลายที่
ไม่ยอมออกจากบ้านเพราะว่ารักบ้าน แล้วก็การสัญจรไปมาตอนนี้ใช้เรืออย่างเดียวเลยคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ทำได้แต่ส่งกำลังใจให้คุณแม่เนี่ยพูดคุยกันตลอด
ตัวเองก็ถ่ายละครด้วยค่ะแล้วก็คอยโทรสอบถามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กันค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงคุณแม่ครับแล้วก็พยายามแบบ โทรไปทุกครั้งที่โทรไปก็พยายามถามแม่ทุกครั้งเลยครับว่าแบบแม่จะมาแบบอยู่กรุงเทพไหมหรือว่าเอ่อออกมาจากบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าคุณแม่ก็เสียงแข็งเลยครับ ว่าว่าจะอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ผมที่ส่งมานะครับ
ก็อยากจะฝากถึงอีกหลายๆคนเหมือนกันนะครับผมที่ประสบปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันนะฮะให้แบบดูแลสุขภาพกันนะครับผมแล้วก็ขอให้มันผ่านไปให้ไวที่สุดนะครับผมเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ
คือเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเคยได้ไปบ้านของน้องมิกที่สระบุรีตอนที่เขาบวชตอนนั้นนะ คะ คือจริงๆแล้วบ้านของน้องมิกอะอยู่ในท่ามกลางเขาเลยนะ แต่แต่น้ำท่วมได้อะ อา จ้ะ ฮะ
คือไม่ ได้อยู่ในพื้นที่ต่ำนะ เพราะว่าอยู่ ในพื้นที่สูงแล้ว แต่ว่า น้ำก็ยังท่วมได้อีกเหรอพี่แจ๊ค โอ้ ใช่ ค่ะ